จะพาไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดหนองบัวลำพู นะฮะ ค่ะ
วันนี้ เราตามให้จนเจอทุกฝ่ายเลยให้ข้อมูลไม่ตรงกันเลย นะ
ตำรวจกำลังไล่อยู่นะครับท่านต้องค่อยดูไปเรื่อย
ไม่รู้ว่าคดีจะพลิกหรือเปล่าค่ะนะดูต้นทางก่อนต้นทางเนี่ย
เดี๋ยวท่านไปดูสภาพของบ้านหลังหนึ่งนะฮะเป็นบ้านไม้นะอยู่ที่หนองบัวลำพูนะฮะ
ที่บ้านดงบากหมู่สิบตำบลนิคมพัฒนาอำเภอโนนสัง
จังหวัดหนองบุรมภู ถูกรื้อจนเหลือแต่โครงเสาบ้าน
อืมอ่า เจ้าของนี่เขาไปแจ้งความที่สพนสังแหละ
สำหรับคนงานแล้วก็คนที่อ้างว่าเป็นเจ้าหนี้เขาแล้วมารื้อ

เจ้าหนี้บอกว่าก็ไม่ใช้หนี้อะก็จะลื้อเอาไม้ไปขาย

แต่เจ้าหนี้บอกว่าเรื่องถูกผิดทางนี้
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่เรื่องมูลหนี้เนี่ย

ไปแจ้งความกับตำรวจสพนสังหลังจากมีคนงานมารื้อบ้าน
โดยบอกว่าเป็นการรื้อล้างหนี้เพราะว่าไปกู้เงินเข้ามาห้าหมื่นบาท
เขาคิดดอกเบี้ยร้อยละเจ็ด คือนางสำรวยเนี่ยบอกว่ากู้มาเนี่ยกู้จริง
แต่กู้จากอดีตกำนันในพื้นที่คนหนึ่ง แล้วอดีตกำนันคนนี้ที่เธอเป็นลูกหนี้เนี่ย
เอาบ้านเนี่ย ที่เธอไปจำนงจำนองอะไรเนี่ยเอาไปขายต่อให้กับยายตุ่น
ตุ่นก็เลยกลายเป็นเจ้าหนี้เธออีกทีนึง แล้วยายตุ่นเนี่ยพาคนงานมารื้อบ้านเธอ
ก่อนรื้อสภาพเป็นอย่างเนี้ยอืมไม่อยู่บ้านไม่กี่วันกลับมาอ้าวโอ้โห
แล้วมาเจอตอนกำลังรื้อพอดีค่ะแต่ลงมาหมดแล้วอะแล้วใครจะประกอบให้
จริงแล้วยังไงอะคือเหลือเหลือแต่โครง เออบ้านไม้สองชั้นฮะ
เจ้าหนี้คนใหม่ ให้คนงานมารื้อเหลือแต่เสาตั้งโดเดแบบนี้
จะอยู่ยังไงนี่ฮะ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับไปที่บ้านดงบากหมู่สิบ
ได้คุยกับนางสำรวยเสนามนตรีเจ้าของบ้าน นางสำรวยชื่อเล่นชื่อแตนนะ
เขาก็พาคุณภูริพัฒน์เดินดูรอบรอบบ้าน
แล้วก็บอกว่าเนี่ยยายตุ่นให้คนมารื้อแบบหมดเลย
เหลือแค่เนี้ย เหลือแต่เสาโดเดแบบนี้ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะฮะนางสำรวยไปยืมเงินจากอดีตกำนันในพื้นที่คนหนึ่ง
โดยเอาบ้านหลังนี้กับที่ดินไปจำนอง ในราคาห้าหมื่นบาท
หลังจากนั้นก็ได้ใช้เงินคืนไปสองครั้ง
สองพันห้ากับสามพันห้ารวมแล้วก็หกพันบาท
ยืมมาห้าหมื่นนะ ทีนี้นางสำรวยเขาก็ยอมรับว่า ค่ะ
เขาก็ไม่มีเงินเขาก็ยากจนด้วยก็ไม่ได้ใช้ต่อ
ก็ผลัดผ่อนไปเรื่อยผลัดผ่อนไปเรื่อยยืมตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
มารู้ข่าวอีกทีก็คืออดีตกำนันคนนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ของเธอเนี่ย
เอาบ้านกับที่ดินที่เธอเอาไปจำนองเนี่ยไปขายต่อให้ยายตุ่นค่ะ
อ่าไปขายต่ออีกทีนึงนะ แต่ ระหว่างเนี้ย เธอก็ ค่อยค่อยจ่ายเงินให้กับ
อดีตกำนันคนนี้ไปต่อนะ จนจ่ายไปถึงสี่หมื่นบาท
เหลืออีกหมื่นนึง เหลืออีกแค่หมื่นนึงนะ ให้กับอดีตกำนันไปนะ อืม
สิบเอ็ดเมษายนนางสำรวยกับสามีไปทำธุระต่างหมู่บ้าน
กลับมาที่บ้านอีกทีนึงตกใจฮะเข่าสุดเลย
ก็คือยายตุ่นพาลูกน้องมาแปดคนมารื้อบ้านของเธอจนเหลือแต่โครงอย่างที่เราเห็น
ก็สอบถามยายตุ่นว่าทำไมต้องมาลื้อบ้านเขาด้วยมาลื้อบ้านเธอทำไม
ตุ่นบอกว่าก็บ้านของเธอเนี่ยที่เธอเอาไปจำนองกับอดีตกำนันเนี่ย
อดีตกำนันเนี่ยเขาขายต่อเท่ากับว่าโอนหนี้ของเธอเนี่ยมาให้ยายตุ่นแล้ว
ยายตุ่นเนี่ยบอกว่าฉันเนี่ยคือเจ้าหนี้ของเธอ นี่ แล้วตอนนี้เธอไม่ผ่อน
ไม่ยอมเอามาคืนเงินทองอะไรต่างนานาเนี่ยเอาเป็นว่าสัญญงสัญญาให้มันหมดกันไปก็แล้วกัน
ขอรื้อบ้าน เพื่อเอาตัวมงตัวไม้อะไรพวกนี้เอามาใช้หนี้ นี่อันนี้นางสำรวยเขาบอกว่า
ยายตุ่นบอกว่าอย่างนี้นะค่ะแต่ท่านผู้ชมใจเย็นนะเพราะว่าคุณภูริพัฒน์เนี่ย
เขาไปเจอทั้งอดีตกำนันแล้วก็ยายตุ่นแล้วเขาจะว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ซึ่งนางสำรวยบอกว่า ก็ยังงงอยู่ว่าทำไม
อดีตกำนันที่เป็นเจ้าหนี้เธอจะขายหนี้ต่อจะโอนหนี้ต่อให้ยายตุ่น
ทำไมไม่แจ้งให้เธอทราบ ตอนนั้นก็เลยสั่งให้คนงานทั้งหมดของยายตุ่นเนี่ย
รื้อบ้านแล้วบอกว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดี
กับคนงานทั้งหมดแล้วก็ยายตุ่นด้วยอ่าหลังจากนั้นยายตุ่นกับคนงานทั้งหมด
เขาก็เลยเนี่ยทิ้งกองกองไม้อะไรไว้เนี่ยในสภาพแบบเนี้ย
แล้วก็หายไปกันหมดเลย

นี่ฮะแต่ว่าทีนี้ตรงพื้นที่บ้านของนางสำรวยเนี่ย
คุณภูริพัฒน์บอกว่าพอสอบถามไปสอบถามมาเนี่ย
บ้านหลังนี้ที่ดินแห่งนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ภูเก้าภูพานคำนะฮะ เป็นเขตอุทยานแห่งชาตินะฮะ
ยังไงก็ไม่สามารถที่จะออกเอกสารสิทธิ์
ไม่สามารถจำนองจำนำขายต่อเปลี่ยนมืออะไรกันได้อยู่แล้ว
คือที่ผ่านมาชาวบ้านเขาอยู่กินในพื้นที่ทำมาหากินแถวนี้เนี่ย
เขาก็จะลักษณะเหมือนกับอยู่กันเป็นแบบทอดทอดตามทายาท
หรือไม่ก็ขายสิทธิ์ต่อกันต่อกันเองแบบตามราคาที่ตกลงกันเอาเอง
ไม่สามารถเอาเอกสารไปซื้อขายอะไรกันได้เพราะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์
มันเป็นที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติ
บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยนะฮะจริงแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้เป็นของพ่อสามีของนางสำรวย นะฮะ
นางสำรวยหรือว่านางแตนนะครับ
แล้วก็ตกทอดมาสู่สามีของนางสำรวย
ต่อมานางสำรวยกับสามีเนี่ยเขาหย่ากัน
แต่ สามีก็ยังให้นางสำรวยเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้
แล้วนางสำรวยเขาไม่ได้อยู่ฮะ
คุณภูริพัฒน์ไปสืบมาเนี่ยนะเขาให้ลูกชายอยู่
แล้วลูกชายเนี่ยต้องไปเกณฑ์ทหาร
นางสำรวยก็เลยไปไปมามานานถึงจะมาที
เพราะว่าตอนนี้มีสามีใหม่แล้ว

ทีนี้ยายตุ่นที่พาลูกน้องมารื้อบ้าน
มาตั้งแต่วันแรกเนี่ยคือสิบเอ็ดเมษายน
แล้วก็ลื้อมาเรื่อย จนนางสำรวยเนี่ยเข้ามาเห็น

ก็เลยหยุดรื้อบ้านเอาไว้ชั่วคราว
ทีนี้ก็ต้องถามฝั่งอื่นเขาด้วย
ใช่ต้องฟังแบบรอบด้านนะ
ทั้งอดีตกำนันแล้วก็ยายตุ่น

คุณภูริพัฒน์ไปที่บ้านวังมนต์นะฮะ
บ้านของอดีตกำนันเนี่ย ที่นางสำรวยเขาบอกว่ายืมมาห้าหมื่นบาทเนี่ย
เอาบ้านเอาที่ดินตรงนี้ไปจำนองเอาไว้เนี่ย

ไปหาที่อยู่บ้านแกอยู่ไหนอะไรยังไงไปตามจนเจอนะครับ
ทางอดีตกำนันเนี่ยบอกว่าที่นางสำรวยบอกว่ายืมเงินมาห้าหมื่นบาท
เมื่อปีห้าเก้าเอาบ้านกับที่ดินมาจำนองแล้วก็จ่ายมาแล้วสองครั้ง
ครั้งแรกสองพันห้าครั้งที่สองสามพันห้าเนี่ย
แต่อดีตกำนันคนนี้ที่เล่าให้เราฟังเนี่ยคนละเรื่องเลยนะฮะ

อดีตกำนันคนนี้บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวเองกับพ่อสามีของนางสำรวยเนี่ย
ที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน
เป็นเพื่อนรักกันมานานมาก
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นางสำรวยมาขอร้องให้เอาบ้านกับที่ดินเนี่ย มาขายให้หน่อย
เพราะพ่อถูกจับต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก

ก็เลยรับซื้อไว้ในราคาหนึ่งแสนบาท

ลักษณะเป็นการซื้อขายสิทธิ์กันเองแบบชาวบ้าน
เนื่องจากเป็นที่ดินเขตอุทยานแห่งชาติ

หยิบยืมเงินอะไรแบบที่นางสำรวยกล่าว

พ่อเนี่ยถูกจับต้องใช้เงิน
ก็เลยขอให้ซื้อที่ดินบ้านหลังนี้เอาไว้หน่อยขายสิทธิ์ให้หนึ่งแสนบาท
ตอนนั้นก็เห็นว่านางสำรวยเนี่ยลำบากก็เลยช่วยเหลือนะ
แล้วยังบอกด้วยนะว่าถ้ามีเงินแล้วค่อยเอามาถ่ายก็ได้นะ
ยังไงก็อยู่ไปก่อนก็แล้วกัน ก็ให้เขาอยู่ไปก่อน
เห็นว่าสนิทสนมกันดีคือเป็นเพื่อนสนิทกับพ่อสามีของนางสำรวยมาแบบ
โอ้โหแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยปีห้าสี่นะ
กำนันบอกปีห้าสี่นางสำรวยก็ไม่เคยเอาเงินอะไรมาคืนเลยฮะ
ไม่เคยมาคืนเงินเลยจะสองพันห้าสามพันห้าเนี่ย
อดีตกำนันคนนี้บอกว่าไม่มีทั้งนั้น จนเมื่อปีห้าเก้า นางสำรวยนี่แหละ
เป็นคนพายายตุ่นมาหาอดีตกำนัน พายายตุ่นมาบอกว่ายายตุ่นเนี่ย
จะมาซื้อสิทธิ์บ้านของนางสำรวยคืนนะ โดยตกลงซื้อขายกันเนี่ยคือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อดีตกำนันเคยซื้อสิทธิ์บ้านยายตุลหนึ่งแสนอ่าบ้านนางสำรวยหนึ่งแสน
แล้วนางสำรวยเนี่ยไม่เคยใช้อะไรคืนเลยจนกระทั่งพายายตุ่นมาหากับอดีตกำนันบอกว่า
ขอซื้อสิทธิ์คืนต่ออีกทีนึงแต่ว่าจะขายให้ยายตุ่นเนี่ยแสนห้าค่ะ
นี่ฮะ ซึ่งอดีตกำนันคนนี้ยืนยันว่า ไม่ได้ขายอะไรให้ยายตุ่นด้วยนะวันนั้นน่ะ
อ่า แต่นางสำรวยนั่นแหละ เป็นคนอยู่ดีดีพายายตุ่นมาบอกว่า
ขายสิทธิ์ต่อให้ ยายตุ๋นแล้วนะแสนห้า อืม
ซึ่งไอ้แสนนึงเนี่ยอดีตกำนันก็ยังไม่ได้คืนค่ะ
ลองฟังนะฮะ คือผมซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่ปีห้าสี่ ปีห้าสี่
ครับไอ้แตนแตนเนี่ยไม่ใช่เชิงซื้อหรอกไอ้แตนมันมาถามขายผม
เพราะว่าพ่อมันถูกจับเดือดร้อนถูกจับไม้ เขาเอามาขายให้ไม่ได้เอามาจำนองไม่ได้มาอะไร
ไม่ผมมาบอกว่าขายเอาขายให้แต่ผมนี่แหละเป็นคนพูดเองว่า
พ่อช่วยเฉยนะถ้ามีเงินก็เอามาคืนพ่อก็ได้
พ่อยืมเงินธนาคารมานะ เขาเคยจ่ายเงินคืนเราไหม ไม่ครับไม่เคยจ่าย
ไม่เคยเขาบอกว่าเขาจ่ายไปสองพันห้าสามพันห้าจริงไหมไม่ไม่
ไม่จริงเลย ยายตุ๋นมาซื้อต่อกับพ่อหรือว่าใครพามาซื้อ ไม่มี
แตนพามาหาพามาหาผมว่าพ่อผมจะให้ยายตุ๋นมาซื้อบ้านคืนให้
ตอนแรกผมยายตุ๋นให้ผมแสนห้าผมว่าจะเอาสองแสนห้า
พอมาหลายปี ผมก็พูดไปเฉยแหละ แต่ยายตุ๋นก็ว่าซื้อให้เขาล่ะ
ซื้อให้มันล่ะซื้อคืนให้มันให้มันอยู่ผมก็เลยเอ้าไม่เป็นไร
ถ้าซื้อให้ไอ้แตนอยู่ลูกหลานไม่มีที่อยู่ก็เอาไปเลยแสนห้าโอเค
นี่ฮะพายายตุ่นมาซื้อคืนแสนห้านะทีนี้ ต้องไปฟังยายตุ่นด้วย

เราได้เจอยายตุ่นนะครับยายตุ่นนะซึ่งถือว่าเป็นเจ้าของสิทธิ์
ที่ซื้อบ้านนางสำรวยต่อมาจากอดีตกำนัน ในราคาแสนห้า ค่ะ
หลังจากอดีตกำนันซื้อมาจากนางสำรวยหนึ่งแสนนะครับ
เนี่ยฮะยายตุ่นเนี่ยยายตุ่นแกบอกว่าโอ้โหเนี่ยยายก็อายุมากแล้ว
ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง นะให้ข้อมูลกับคุณภูริพัฒน์บอกว่า
ตัวของนางสำรวยเคยเป็นลูกน้องตัดอ้อยของยายตุ่นมาหลายปีแล้ว
แล้วก็มาขอให้ยายตุ่นเนี่ยช่วยไปซื้อสิทธิ์บ้านกลับคืนมาให้หน่อย
ตัวเองก็ช่วยเหลือด้วยการไปซื้อคืนต่อจากอดีตกำนันเมื่อปี๕๙
ในราคาแสนห้าหมื่นบาทนะตกลงเขาจ่ายให้อดีตกำนันแสนห้าหมื่นบาท
แต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นางสำรวยไม่เคยเอาเงินมาคืนแม้แต่บาทเดียว
ผมขออนุญาตแก้ข้อมูลหน่อยคือยายตุ่นเนี่ย
จ่ายเงินให้กับอดีตกำนันไปแล้วแสนห้าเพื่อซื้อสิทธิ์บ้านของนางสำรวยคืนให้
แต่นางสำรวยไม่เคยเอาเงินมาคืนยายตุ่นเลยอันนี้ยายตุ่นบอกนะครับ
ไม่เคยคืนแม้แต่บาทเดียวที่บอกว่าเคยคืนไปสี่หมื่นเหลืออยู่หมื่นนึงอะไรเนี่ย
ยืมมาแค่ห้าหมื่นอะไรเนี่ยไม่มีไม่จริง
ไม่ใช่ว่าคืนมาเท่านี้แล้วยังมารื้อบ้านอีกเนี่ยอันนี้ไม่จริง
ตุ่นบอกมาโกหกแบบนี้ได้ยังไง
ยายตุ๋นเลยบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเขารู้ดีว่านางสำรวยเนี่ยเป็นคนยังไง

ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยว่าอะไรแล้วก็ยังให้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาตลอด
มาช่วงหลังที่นางสำรวยไปมีสามีใหม่แล้วไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
แล้วลูกชายนางสำรวยก็ไปเกณฑ์ทหาร
ยายตุ่นก็เลยยื่นคำขาดว่าถ้ายังไม่ใช้หนี้อีกเนี่ยนะจะยึดบ้านแล้วนะ
ตอนนั้นนางสำรวยเองก็รับรู้แล้วก็ขอเวลา
ครบกำหนดเวลาที่ตกลงกันนางสำรวยก็ยังไม่เอาเงินมาคืน
ตุ่นก็เลยพาคนไปรื้อบ้านตามที่คุยกันไว้
แต่นางสำรวยกลับไปแจ้งความมาจับยายตุ่น ทั้งที่เคยช่วยเหลือกันเอาไว้
จ้าเพราะว่าเขาเขาก้าวหาว่ายายสิเอามาซื้อมาขายยายกับว่าสิมาปลูกนี่แหละจ้า

วันที่เท่าไหร่ เพิ่นมาเงินออกประมาณเดือนนี้ล่ะแต่ว่าข่อยนัดฮอดวันที่สิบไปยายถ้าเพิ่นบ่อันนั้นถ้าว่าบ่ฮอดวันที่สิบข่อยสิให้ยายไปเลย ไปเมษาเพราะว่าข่อยตัดกาเวลาเพราะว่าเพิ่นว่าเดือน สิบใด
แต่ว่าขอขอเวลาขอวันที่สิบ เมษาถ้าบ่ได้เขาก็

บอกกะสร้างกูสิมั่งเนี่ย
ค่ะ แล้วให้คุณภูริพัฒน์ฟังว่าเนี่ยก็ตกลงกันว่า
ถ้าเกิดว่าไม่เอามาจ่ายนี่ก็ยึดบ้านแล้วนะ

ซึ่งยายตุ๋นบอกว่าที่ยึดมาเนี่ยไม่ได้ว่าจะเอาไม้ไปขงไปขายอะไรที่ไหนตามข่าวนะ
คือจะจะเอาไม้มาแล้วก็จะมาปลูกตรงที่ดินตรงที่ยายตุ่นเขาอยู่ตรงเนี้ยอีกหลังนึงอย่างเงี้ย เนี่ย
แล้วก็ไปซื้อมาแสนห้าจากอดีตกำนันแล้วตอนนี้เงินเนี่ย

พันตำรวจเอกอนุสรมั่งมีภูมิกับการสพนสังนะฮะซึ่งนางสำรวยเขาไปแจ้งความเอาไว้เรื่องยายตุ่น
พาคนไปรื้อบ้าน บอกว่าคดีนี้ เป็นเรื่องที่ตำรวจมีข้อมูลทั้งหมดแล้วรวมถึงเรื่องอ่า
ก่อนหน้านี้ที่มีการตกลงเจรจาพูดคุยกัน
ว่าใครคุยแบบไหนคุยกับใครลักษณะแบบไหน
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่เบื้องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหากับยายตุ่นกับคนงานก่อน
ที่ไปรื้อบ้านเขาอันนี้ถือว่าผิด

ข้อหาบุกรุกเคหสถานทำให้เสียทรัพย์

คือเรื่องนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาตามหน้าที่ไว้ก่อน

แล้วยายตุ่นจะไปสู้คดีในชั้นศาลว่าลื้อเพราะอะไรยังไง

ตอนนี้ตำรวจได้นำไม้กับสังกษี
ที่เป็นตัวบ้านของนางสำรวย
ที่เป็นของกลางยึดเนี่ยเอามาเก็บเอาไว้แล้วนะ
ตรวจยึดเป็นของกลางในคดีไว้แล้วนะครับ
ที่เหลือต้องสอบปากคำพยานแวดล้อม
แล้วก็ขยายผลต่อไปว่าใครผิดใครถูกยังไง
แต่ที่แน่ก็คือที่แถวนี้เป็นที่เขตอุทยานแห่งชาติ